คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานช่วงบ่ายค่ะ
เกิดเหตุการณ์ลูกจ้างสาวแสบคือเป็นลูกจ้าง
ทำงานอยู่ในร้านขายเพชรปรากฏว่าอาศัยจังหวะที่นายจ้างเขาเผลอ
เขาเองก็ไว้ใจใช้กุญแจค่ะไขตู้เซฟเข้าไปขโมยเพชร
มูลค่านับสิบล้านนะคะแล้วก็หลบหนีไป
นะคะล่าสุดตำรวจในท้องที่เนี่ยก็ได้ออกหมายจับลูกจ้างแสบรายนี้แล้วนะคะ
ทราบชื่อก็คือเขาเรียกกันว่าสา

ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับพฤติกรรมของสา
เนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ สาเอาเพชรมาคืนเถอะค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตามภาพเลยนะเนี่ยเอากระเป๋าไปสักพัก
นึงเนี่ยไปที่ตู้นะคะ ก็เหมือนกับว่าไปเอาเพชรมาจากตู้ค่ะ
พอใส่กระเป๋าเสร็จแล้วปุ๊บสักพักหนึ่งเนี่ย
สาคนนี้เนี่ยก็เอากระเป๋าใบเดิมที่เขาถือไปเนี่ยนะคะ
เนี่ยนะคุณผู้ชมกำลังปฏิบัติภารกิจนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินกลับมานะกลับมาที่รถเข็นนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าสาจ๋าคนนี้เนี่ย
ก็คือผู้ต้องหาแล้วก็ลูกจ้างสาวแสบรายนี้เนี่ย
เข็นรถเข็นผ่านหน้ากล้องวงจรปิดเดินออกไปอย่างง่ายดายเลยนะคะ
แต่เอาล่ะ กล้องวงจรปิดนี่แหละเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะคะ
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าของร้านพอทราบเรื่องก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
หลังรับแจ้งความตำรวจในท้องที่ก็คือสพชัยพฤกษ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเข็นออกมาแล้วนะเมื่อสักครู่นะ
ทีนี้จากการสืบสวนเนี่ยนะคะทราบว่าเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ลูกจ้างสาวแสบที่ชื่อสารายนี้เนี่ยนะคะได้เข้ามาภายในร้าน
หลังจากนั้นทางผู้เสียหายก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยคือคิดว่านางสาเนี่ยไปปฏิบัติธรรมโอ้โหก็ยังมองเขาในแง่ดีนะ
แต่ก็เอาเหอะนะเป็นคนจิตใจดีเจ้าของร้านเนี่ย
คิดว่าสาลูกจ้างสาวแสบไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัด
กระทั่งเมื่อวานนี้ผู้เสียหายได้เข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินที่ร้าน
แต่คือไม่มีกุญแจตู้เซฟเนื่องจากคนที่ถือกุญแจเนี่ยก็คือสาคนนี้แหละค่ะ
ลูกจ้างสาวแสบคนนี้แหละค่ะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ถือกุญแจ
จึงได้ตามช่างกุญแจบอกว่าให้ช่วยมาเปิดตู้เซฟหน่อย
พอมาเปิดตู้เซฟเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเพิ่งมาปรากฏความจริงว่า
ทรัพย์สินที่มันอยู่ในตู้เซฟเพชรหลายรายการมูลค่ากว่าสิบล้านบาท
มันได้ศูนย์หายไปแล้วคือจริงแล้วน่าจะหายก่อนวันที่ยี่สิบเก้านะ
แต่เพิ่งมารู้ตัวคือ ยี่สิบเก้า ตอนบ่ายเมื่อวานนี้ ก็เลยแจ้งความเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจ
คือติดต่อสาไม่ได้ตั้งแต่ สิบแปด มกราคม คิดว่าสาเนี่ยไปปฏิบัติธรรม
คุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดนะคะตำรวจสภชัยพฤกษ์ได้ออกหมายจับนางสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะนี้ชุดสืบสวนได้มีการแบ่งกำลังกันออกติดตามนางสาที่คาดว่าก็น่าจะหลบหนีไป
ไปซุกตัวอยู่บ้านญาติบ้านเพื่อนหรือไม่ก็บ้านคนสนิทรู้จัก
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจทำงานเร็วนะคะบอกว่าได้เบาะแสแล้วแล้วก็คาดว่า จะสามารถจับกุมสาลูกจ้างสาวแสบคนนี้ได้เร็วๆนี้ค่ะ
สาจ๋าตำรวจไปแล้วนะ